คุณผู้ชมมาดูข่าวนี้กันค่ะเป็นพาดหัวข่าววันนี้ด้วยนะคะ
ตั้งแต่ต้นรายการแล้วผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
เข้าไปช่วยตัวเองในร้านกาแฟโอ้โหพนักงานเขาเห็นก็วิ่งหนีแตกตื่นนะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือท้องที่สพรัฐนาธิเบสนนทบุรีนี่เอง
ก็ถือว่าเป็นภัยสังคมนะครับเพราะฉะนั้นชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่า
วานตำรวจช่วยหน่อยช่วยจับตัวให้ได้หน่อยนะคะ
ไปดูคลิปจากกล้องวงจรปิดกันก่อนค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมจุดเกิดเหตุก็คือร้านกาแฟริมถนนเลี่ยงเมืองนนทบุรี
สนามบินน้ำจังหวัดนนทบุรีนะคะลงมาแล้วจากรถกระบะคันนี้แหละค่ะ
โซซัสโซเซเข้ามาในร้านกาแฟสักพักหนึ่งนะฮะ
ทำทีเข้าไปสั่งสั่งกาแฟแบบนี้นะคะแล้วก็ไปนั่งอะค่ะ
จุดที่เขานั่งมุมแรกก็คือข้างประตูร้านเดี๋ยวนะ
มุมนั้นมุมซ้ายแน่ ใช่อาจจะเป็นจุดอับหน่อย
คือร้านนี้ก็ไม่ได้มีคนด้วยนะ คนก็น้อยไง
คุณผู้ชมเนี่ยสักพักค่ะผู้ชายคนนี้ถอดกางเกงลงถึงหัวเข่า
ถอดอู้ถอดเสื้อด้วยฮะ ถอดเสื้อด้วยแล้วก็ย้ายค่ะ
ย้ายจากจุดอับเขาบอกว่าตรงนี้มันระโหฐาน
ย้ายมาย้ายมานั่งกลางร้านนะคะสไลด์หนอนช่วยตัวเอง
แล้วก็ลุกขึ้นยืนค่ะโชว์ไปทางพนักงานสาวของร้าน
แถมยังยกนิ้วบอกอย่าเสียงดังเดี๋ยวจิ้งจกตื่น
พนักงานสาวพอเห็นแบบนี้นะคะตกใจวิ่งหนีไปประตูหลังร้าน
แต่ชายคนนี้รีบวิ่งขึ้นรถกระบะ
ทีนี้คุณผู้หญิงคนนี้ก็คือเจ้าของร้าน
คุณสุภาขออภัยคุณสุพรธนาบูลนะคะ
นำคลิปจากกล้องวงจรปิดไปแจ้งความกับตำรวจ

เรื่องราวมันเกิดขึ้นคือ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา
ตอนที่เกิดเหตุน้องพนักงานสาวของร้าน

ติดตามตัวชายโรคจิตคนนี้ให้ได้
เกรงว่าเดี๋ยวจะไปก่อเหตุซ้ำรอยในร้านอื่น
แล้วก็อยากให้คนที่เคยพบเห็นพฤติกรรมแบบนี้ของผู้ชายคนนี้เนี่ย
ช่วยส่งเบาะแสให้กับตำรวจเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ฟังเสียงคุณสุพรเจ้าของร้านกาแฟจุดเกิดเหตุกันหน่อยค่ะ

คุณผู้ชมตำรวจโรงพักรัฐนาธิเบสบอกว่าตอนนี้ได้สั่งการให้ชุดสืบสวน
เร่งแกะรอยผู้ชายที่ลักษณะเหมือนโรคจิตเนี่ยนะคะ
จากกล้องวงจรปิดที่เขาใช้เส้นทางต่าง

หลบหนีแล้วก็พยายามที่จะรีบนำตัวมาให้ได้นะ
มาสอบปากคำว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เพราะเอาจริงนะคนที่เขาฟังข่าวเราอยู่เนี่ยเขาก็วิตกกังวลนะ
ชาวรัฐนาธิเบสนนทบุรีเนี่ยกลัวว่าเดี๋ยวจะไปเจออีก
พาเขาไปหน่อยพาไปโรงพยาบาลหน่อยดูว่าเป็นอะไร
ไปเปรียวอะไรมานักหนา